คะเรารวบรวมมาให้อย่างที่บอกเลยนะว่า
คนเนี่ยไปรอกันตั้งแต่ก่อนเวลาซะด้วยชาซ้ำนะคะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เองแน่นกันทุกพื้นที่ทุกเขตเลยค่ะ
โลกโซเชียลบอกเลยคึกคักไม่แพ้กันเพราะอะไร
หลายคนที่ออกไปใช้สิทธิ์กันวันนี้เขาถ่ายภาพ
แชร์ภาพบรรยากาศนี่มายืนต่อแถวต่างนานา

เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็เช็คอินอัปเดตสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่
แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้คุณคิงเตือนแล้วระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะการถ่ายรูป

เปิดหีบและปิดหีบก็เหมือนกันเลือกตั้งจริงนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มตั้งแต่แปดโมงแล้วก็จะปิดหีบในช่วงเวลาห้าโมงเย็น
ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะคะเพียงแต่ว่าจะยังไม่มีการนับคะแนน
เพราะบัตรเลือกตั้งที่ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
จะถูกส่งไปเก็บในสถานที่ปลอดภัยค่ะ
ส่วนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจะมีการนำส่งไปยังเขตเลือกตั้งของจังหวัดต่างๆ
และนำไปเก็บในสถานที่ปลอดภัยเหมือนกัน
รอนับคะแนนหลังปิดหีบก็คือวันเลือกตั้งทั่วไป
วันจริง สิบสี่ พฤษภาคม พร้อมกันทั่วประเทศวันนั้นนับคะแนนแน่นอน
เย็นวันนี้ทางด้านของคณะกรรมการเลือกตั้ง
ก็จะมีการบอกว่ายอดรวมของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย
ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันจำนวนเท่าไหร่ค่ะ

ใครที่ยังไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์กำลังจะออกไป
เพราะว่ากะว่ารอแดดล่มลมตกสักหน่อย
แมสสำคัญนะครับเพราะคนเยอะมาก
แล้วก็อาจจะมีพัดลมเครื่องเล็กติดไปหน่อย

ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่กากบาทแล้วนะ

ไม่ได้มีความผิดนะฮะ
กดเลือกตั้งนะครับเสื้อพ่งเสื้อผ้าก็ดูให้ดีนะ

ระวังว่าอาจจะเป็นการเข้าข่ายเหมือนกับเป็นการหาเสียงอะไรแบบนี้ อ๋อ
เหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องระมัดระวังครับ

การลงทะเบียนแล้วก็มีการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดระยองครับ
โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากศิลป์บ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
มากันเต็มเลยครับตั้งแต่ช่วงเช้านี่นะฮะเขาก็ออกมาใช้สิทธิ์ครับ
พี่น้องประชาชนที่เขาอาศัยอยู่ในจังหวัดระยอง
บางคนก็เป็นคนต่างจังหวัดมาทำมาหากินที่นี่ใช่ไหมครับ
ลงทะเบียนเอาไว้มีประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันคึกคัก
ดูรถติด รถติดมากเลยดิฉันดูจากภาพนี่คือแบบ
แล้วทำยังไงกว่าจะถึงคิวอะ บางคนรอเป็นชั่วโมงก็มีนะ
แล้วภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ระยอง
กรุงเทพก็มีแถวพระรามสองก็มีแถวนี้ก็มีฮะวิภาวดีเนี่ย
โอ้โหรถติดกันทั่วประเทศเลยมั้งวันนี้ จุดเลือกตั้งรถติดหนักเลยครับ ใช่ๆค่ะ
กกตประจำจุดเลือกตั้งเขตสี่จังหวัดระยอง
มาช่วยอำนวยความสะดวกและนี่เห็นไหมครับเตรียมความพร้อม
ร่มมาแมสมี นี่ฮะบางคนมีพัดลมเครื่องเล็กๆติดไปด้วยนะครับ ค่ะ อืม
คุณไอรินอายุ ยี่สิบเก้า ที่มาใช้สิทธิ์บอกว่าเป็นคนอำนาจเจริญ
แล้วไปอยู่ที่ปลวกแดงระยองได้ ห้า ปีแล้ว
วันนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
จอดรถไกลหน่อยเพราะจะเข้ามาถึงจุดเลือกตั้งเลย

เดินไกลตากแดดเป็นกิโลก็ไม่หวั่น

เห็นพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์กันเยอะแบบนี้
ความรู้สึกหนึ่งนะขนาดผมวันนี้ยังไม่ได้ไปเลือกตั้ง

มันฮึกเหิมอะมันตื่นเต้นมันรู้สึกแบบโอ้โห
คักจังเลยอยากรู้จังเลยว่าเมื่อสุดท้ายเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
สถิติของผู้มาใช้สิทธิ์จะออกมาเป็นจำนวนเท่าไหร่นะ
ซึ่งปกติมันจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ ปลายๆ เจ็ดสิบ ต้นๆ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ปีนี้ลุ้นว่าจะไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะเห็นคนคึกคักมากนะครับ
อีกหนึ่งจุดครับจุดเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขตเลือกตั้งที่มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้า
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก คน
นี่ฮะมีคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเยอะมากเลย

เรียกรอยยิ้มแล้วก็เรียกสีสันได้มากเลย

แต่อย่างที่บอกย้ำนะระมัดระวังเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย

เรื่องของโทนสีเอยสัญลักษณ์อะไรต่างด้วยนะครับ
คุณจิรวัตรอายุสามสิบหกมาจากมหาสารคามครับ
บอกว่าคือเขาติดโบแบบนี้
เพราะว่าคือเป็นคนชอบสิ่งนี้อยู่แล้ว

ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองใด
เจ้าตัวย้ำชี้แจงแบบนี้นะฮะ
และที่เลือกตั้งล่วงหน้าเพราะไม่สะดวกเดินทางกลับบ้าน

บ้านเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ที่มหาสารคาม

สำคัญที่เราจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วก็อยากเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคะอยาก

อยากทำอะไรก็ทำขอแค่มันใช้สิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตยใช้